มาค่ะคุณผู้ชมเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะคะ

ลุยกันค่ะกับคอนเสิร์ตนะคะของพี่เบิร์ตค่ะ
เราจะพาไปดูเบื้องหลังการซ้อมคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดธงชัยค่ะ
บอกเลยนะคะพี่เบิร์ตจัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะ
เพื่อแฟนคลับพี่เบิร์ตเนี่ยทุ่มเทเต็มที่ค่ะ
ตั้งใจซ้อมเต้นซ้อมโชว์วันละหกชั่วโมงเป็นอย่างต่ำค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเปิดห้องซ้อมให้พี่นักข่าวไปเก็บภาพบรรยากาศ

บอกเลยแค่เห็นเบื้องหลังการซ้อมอลังการงานสร้างมาก
พี่เบิร์ตตั้งใจมากใส่ชุดสีมือมาเลยนะคะ
ทั้งหมดนะคะจะมี สามสิบหก ยูนิต เมื่อวาน หนึ่ง ยูนิตเท่านั้นนะคะ
ที่สำคัญพี่เบิร์ตฝากมาบอกกับเอฟซีว่า
เสิร์ตนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
แล้วก็ห้ามใส่รองเท้าส้นสูงไปนะคะ

ส่วนในเรื่องของแขกรับเชิญหลายศิลปินนะคะ
อยากจะมาขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตเยอะมาก
ตัวพี่เบิร์ตออกตัวเลยนะคะว่าเลือกไม่ได้

แต่รับรองว่าได้เซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน
เอาเป็นว่าไปฟังเสียงพี่เบิร์ตกันหน่อยค่ะ

แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาดึงเอาแปดศูนย์ เก้าศูนย์มา

แต่เรื่องใจคนเนี่ยหนักกว่าเรื่องเพลง
ว่าทำไมถึงได้มีแบบต่ออีกอะ
ป่าสามสิบเจ็ดปีแล้วทำไมยังเชื่อถือบุคคลนี้

โอ้โหเตรียมตัวเลยนะคะ
ส่วนเรื่องที่ก่อนหน้านี้พี่เบิร์ตได้รับคัดเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลและขับร้องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ
พี่เบิร์ตบอกว่าดีใจมากและเป็นเกียรติมาก
ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าชีวิตหนึ่งจะได้ใช้คำว่าศิลปินแห่งชาติ